ตาและข่าวนี้ต้องชมด้วยตาฮะชมด้วยตาเพราะอะไรแก๊งป้า
แก๊งป้าเวลาคนเขาเอาของมาใส่ตู้ปันสุก
แก๊งป้าเขาจ้องเลยพอลงปุ๊บโกยโกยโกยจนเกลี้ยง
ภายในไม่กี่วินาทีคนอื่นไม่ต้องรับประทานกันครับ
เสียงไม่มี ก็อธิบายด้วยภาพแล้วกัน อืม
เหตุการณ์นี้ฮะที่ลายล้อมตู้ปันสุก
โดยคำว่าตู้ปันสุกมันต้องแบ่งปันกัน
มีคนมีน้ำใจเอาของมาให้จากนั้นคนที่ตู้ปันสุข
ก็ต้องเอาคนละห่อคนละชิ้นเอาไปกินเพื่อประทังชีวิตฮะ
แต่ว่ารอบนี้มากันแบบเป็นแก๊งใช้คำนี้
เป็นแก๊งป้ามีทั้งเสื้อแดงเสื้อฟ้าเสื้อดำเนี่ย
พอคนเอาของวางเมื่อสักครู่นี้ฮะเอาของวางปุ๊บเปิดตู้รัวใหญ่เลยฮะ
รัวหยิบของเข้าไปจนกระทั่งสุดท้าย
ภายในเวลาไม่กี่วินาทีของที่ผู้ใจบุญ
เอามาใส่ตู้ปันสุกที่ว่านี้เกลี้ยงเลย
เกลี้ยงแปลว่าอะไรไม่เหลือเลยฮะไม่เหลือเลย
เท่ากับว่าคนที่เขาก็จะไม่มีกินเหมือนกัน
เดินมาเนี่ยเห็นมีคนเอาของมาใส่แล้วนะ
พอเดินมาเนี่ยยังไม่ทันจะถึงดีอีกประมาณสี่เมตรห้าเมตร

ตู้ปันสุกร้านขายยาสะพานใหม่

ชาวเน็ตที่อยู่ย่านนี้บอกเจอแก๊งนี้เห็นทุกวัน

เขานั่งปักหลักอยู่ข้างตู้
ปักตรงนี้ฮะ เขาจะมีเวียนเทียนกันมา เฝ้า เลย

คือปักหลักโดยปกติเจ้าที่เนี่ยจุดทูปถึงจะมา
รอบนี้ไม่ต้องจุดฮะเขาอยู่ตรงนี้อยู่แล้ว

หากใครไปใครมาเอาของใส่ตู้ปันสุข
เขาจะลุกพลึบขึ้นมาเหมือนลายล้อมตรงนี้

หยิบพอได้ที่ได้ถุงใหญ่ก็โกยกันกลับไป
แล้วก็นั่งรอรอรอบใหม่รอบใหม่มา
ใช้วิถีการเดิมเลยเป็นแบบนี้

มันยังน้อยไปสำหรับข่าวข่าวนี้นะครับเบื้องต้น
แล้วถ้ามีข่าวนี้ใครจะทำอะไรได้บ้าง

นอกจากจิตสำนึกของตัวพี่หรือ ป้ากลุ่มนี้เองฮะ ค่ะ
ป้าตื่นหรือยังป้ากลุ่มนี้ค่ะ